คุณผู้ชมครับตอนนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยเขากำลังต้องการความช่วยเหลือนะครับ
เพราะว่ามีการแชร์ภาพกันเป็นภาพเหตุการณ์ที่มี คนคนหนึ่งครับ
เขาก็ไปพ่นสีใส่ป้ายบอกทางในพื้นที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ซึ่งตอนนี้ภาพที่ได้เนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
และกำลังเร่งติดตามตัวคนที่ก่อเหตุแบบนี้ว่าตกลงแล้วเขาคือใคร
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้พร้อมๆกันครับ
นี่เป็นภาพที่ปรากฏแล้วก็ถูกแชร์ต่อๆกันในโลกออนไลน์นะครับ
ภาพความเสียหายของป้ายบอกทางตามสถานที่ต่างๆ
ซึ่งคนร้ายเนี่ยพ่นสีใส่ในคำว่าเทเวศ
ภายในพื้นที่ตำบลวัดละมุดและตำบลข้างเคียงของอำเภอนครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมพร้อมกับมีการเปิดเผยภาพคนร้าย
ที่จับภาพได้จากกล้องวงจรปิด
โดยภาพนี้นะครับถูกโพสต์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก

ระบุข้อความไว้ว่าหากท่านใดพบเห็นบุคคลในภาพนี้
บกวนติดต่อกลับได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลวัดละมุด
รางวัลนำจับนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
บกวนช่วยกันแชร์เพื่อเอาคนผิดมารับโทษ
ขณะที่ภาพนี้ถูกแชร์ไปยังแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อดังต่างๆครับ
จนมียอดแชร์จำนวนมากพร้อมกับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์
โดยต้องการจะจับตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะครับติดต่อไปยังนายอุเทนกอวงรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวัดละมุด
อำเภอนครชัยศรีก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย
เกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
คนร้ายพ่นสีที่ป้ายบอกทางหลายต่อหลายจุด
เบื้องต้นทางอบตแก้ไขลบสีที่ป้ายแล้ว แต่ว่ายังลบออกไม่ได้หมด
และเตรียมสั่งทำป้ายบอกทางใหม่ รวมไปถึงนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรนครชัยศรีแล้ว
คาดว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยที่ระบุชื่อไว้ในป้าย
ซึ่งคาดว่าอาจจะมาร่วมงานบวชเพื่อนที่วัดลำพญาอำเภอบางเลนในช่วงเช้าวันดังกล่าว
แล้วอาจจะมาก่อเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ